วันนี้มีข่าวของคุณอ้ำฮะอ้ำพัชรภาชัยเชื้อถึงขั้นต้องปิด
ไอจีเป็นแบบส่วนตัวหลังจากมียอดผู้ติดตามทะลุสิบสามล้านคนไป
ชาวเน็ตสงสัยบอกว่าที่ปิดสงสัยปิดหนี
หรือว่ามาเรียกร้องรัฐบาลนะครับดราม่าพุ่งเข้าใส่เธอแบบไม่ทันตั้งตัวครับ
ตาสาวอ้ำพัชรภาชัยเชื้อถูกตั้งประเด็นจากชาวเน็ตฮะ
มาเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนที่เดือดร้อนตอนนี้บ้าง
แต่พอไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับหรือการตอบกลับจากเจ้าตัว
ก็ดราม่าก็มานะครับก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องดุเดือดขึ้นเรื่อย
ซึ่งต่อมาเพจนะครับของอ้ำพัชรภาชัยเชื้อเนี่ยนะฮะ
มาโพสต์ข้อความบอกว่าจริงเราควรเคารพทุกความเห็นของทุกฝ่าย
แต่หลายคนกลับต่อว่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายโยงไปเรื่องอื่นที่ไม่เป็นความจริง
ทั้งเรื่องหน้าที่การงานผลงานตัวตนหรือแม้กระทั่งแซะเรื่องการช่วยเหลือน้องหมา
ขอยืนยันเลยว่าที่พี่อ้ำพยายามช่วยเหลือทั้งคนและสัตว์เท่าที่จะช่วยได้มาตลอด

เพียงแต่ไม่ออกสื่อ นะฮะซึ่งหลายคนดาราหลายคนก็ทำแบบนี้บางบางเรื่องบางอะไรเขาก็ทำกันในหมู่แฟนคลับอืม

เราควรแสดงความคิดเห็นให้อยู่ในขอบเขตของความเป็นจริงดีกว่ามาต่อว่าด่าทอเพื่อความสะใจของตัวเองจะดีกว่าไหม

เผยแพร่ซึ่งส่วนใหญ่พบว่าเป็นข้อความมาจากทวิตเตอร์
ขณะที่หลายคนต่างก็สนับสนุนให้นางเอกดังนะครับ
ฟ้องคนที่มาด่าเธออย่างเสียหายด้วย
พบว่ายอดคนติดตามเนี่ยจากเดิมที่มีสิบสามล้านคนนะฮะ
ตอนนี้ลดเหลือ สิบสองจุดเก้า ล้านคนหายไปประมาณแสนคน
เห็นใจนะเหมือนรอบที่ใครนะพี่ตูนเหรอ
พี่ตูนก็โดนลักษณะแบบนี้เหมือนกัน นะฮะใจเย็นนะครับ ครับ